คุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
และเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงของพลุนั่นเองครับ
ใช่ค่ะที่นี่มีการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ
คุณผู้ชมเห็นจุดจากอีกฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับเป็นชุดสีสันแห่งสายน้ำ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างมาจับจ้องพื้นที่
ในการชมพลุที่สวยงามที่จุดอยู่ตอนนี้

ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยหลายจุดก็มีการจุดพลุแล้วเหมือนกันนะคะ

ใช่ครับตอนนี้ผู้ได้เริ่มจุดขึ้นมาแล้วพร้อมกันกับโรงแรมพันธมิตร
อยู่ริมโค้งน้ำของเจ้าพญาแห่งนี้ครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงจากโดรนของเราที่เก็บภาพอยู่ตอนนี้
จะเห็นได้ว่าแหม่ตอนนี้กำลังจุดอย่างสวยงามทีเดียวนะฮะ สีสันนี่ไม่แพ้จุดอื่นๆเลยนะคะ เขาบอกว่าชื่อพลุเนี่ยก็เป็นชื่อชุดสายน้ำ
แห่งชีวิตเหมือนกัน อ๋อเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
กับงานที่จัดในวันนี้นั่นเองนะครับ
คุณรู้ไหมว่าเราเนี่ยเคยถูกเรียกว่าเป็นเวนิสตะวันออก
อ่าโครงวิถีชีวิตคนไทยเนี่ยอยู่
ตลาดซื้อของขายของเดินทางเราใช้เส้นทางจากเจ้าพระยานี่แหละ
ถูกต้องครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เรายังคงสัญจรทางน้ำกันอยู่
ไม่ว่าเป็นเรือด่วนเจ้าพญามเรือต่างเรือนำเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่มาก็ชอบมานั่งเรือชมวิว
ทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้นั่นเองนะครับ
นะคะโอ้โหคุณผู้ชมสวยงามมากจริงๆสำหรับพลุที่จุดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ
ทุกนัดทุกลูกที่ถูกจุขึ้นจุดขึ้นไปนั้น
คุณผู้ชมที่อยู่ด้านหลังของเราก็จะมีเสียงฮือฮามาตลอดเลยนะ

หลายคนก็พาลูกหลานมาดูความสวยงามของพลุที่จุดอยู่ตอนนี้นะครับ
ต้องนี่น่ารักมากเลยนะคะ อุ้มคุณลูกมา
คือเด็กจะว่าเด็กหรือว่าจะโตทุกคนชอบดูพลุทั้งนั้น
เพราะว่าแสงไฟสีสวยท่ามกลางท้องฟ้าสีดำเนี่ยมันสวยจริง
และด้านล่างที่บนผิวน้ำของแม่น้ำเจ้าพญา
เป็นเรือประดับโคมไฟที่แล่นมาผ่านจุดนี้พอดีเหมือนกัน

ซึ่งเป็นสีสันของค่ำคืนนี้กับเทศกาลลอยกระทง
รักนะสายน้ำ เจ็ดท่าน่ารัก River Festival สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ
และคุณผู้ชมก็ยังคงได้ชมผู้อย่างสวยงาม
ตระการตาไปพร้อมกับพวกเราในตอนนี้ครับ

กิจกรรมของการลอยกระทงทุกคนก็ยังคงมาต่อคิวลอยกระทง

หลายคนเก็บภาพสวยได้ไม่รู้กี่ช็อตแล้วนะคะ

จุดที่เรายืนอยู่ถือว่าเป็นจุดชมพูที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้

ยืนอยู่ริมน้ำแล้วก็เรียกว่า River Front ของจริงค่ะ

ยังคงจุดอย่างต่อเนื่องนับรวมแล้วจุดนี้ประมาณ สองพัน นัดด้วยกัน

ที่มีการจุดอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ

ตอนนี้ทุกคนที่งานนี้หยุดกิจกรรมหมดเลยดูผู้หมดเลย ถูกต้อง
ทุกคนถ้าหันกลับไปมองด้านหลังทุกคนหยิบสมาร์ทโฟนนะคะ
ขึ้นมาแท็บลงแท็บเล็ตเนี่ยเก็บภาพ
ใช่ครับตอนนี้ทั่วพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาบนโค้งน้ำตอนนี้
โรงแรมที่เป็นพันธมิตรก็ร่วมจุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่อยู่คู่
แล้วก็สืบทอดกับคนไทยมาช้านาน

นี่แหละคือความร่วมมือ นี่คือการสืบสานวัฒนธรรมอันสวยงามของคนไทยนะคะ
ก็เป็นความสวยงามความยิ่งใหญ่ของผู้ที่จุดขึ้นอย่างตระการตาในค่ำคืนนี้
เหมาะสมกับมหากรรมลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ตลอด ห้า วัน ห้า คืนที่ผ่านมา

จากเสียงดังของผู้เสียงคุณผู้ชมดังเหมือนกัน

ตื่นเต้นตะการตาจริงทุกคนแหมโหร้องด้วยความสนุกสนานนะฮะ
มันสวยงามจริงๆ เพราะว่าเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่และพลุแต่ละดอกเนี่ยมีความหมายนะคุณที่เขาจุ

หลากหลายสีสันไม่ว่าจะเป็นเขียวเป็นแดงเป็นม่วง

สีทองก็มาเหมือนกันนะฮะ
นี่แหละครับก็ยังคงจุดอย่างต่อเนื่องนะครับ
โรงแรมที่เป็นพันธมิตรของกิจกรรมในครั้งนี้ก็จุดตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาตั้งแต่สะพานพระรามแปดมาถึงจุดนี้
ถูกต้องค่ะก็คือริมแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยหลายคนก็ตั้งตารอกับช่วงเวลานี้
เป็นภาพบรรยากาศสดที่เราจับให้คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้เลย

ถ้าใครอยากชมยังคงจะมาได้นะฮะ

นี่เป็นชุดที่สวยงามมากนะครับ
บอกแล้วว่าถึงคุณผู้ชมอยู่ที่บ้าน
เราก็จะพยายามพาคุณผู้ชมไปทุกที่
เหมือนว่าคุณผู้ชมได้ไปลอยกระทง

ใช่ครับนี่คือมุมมองที่เรามองขึ้นไป
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมไทยรัฐทีวีอยู่
และอยู่บนคอนโดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา

ใช่แล้วหลายคนก็รอดูเวลานี้แหละ
โอ้โหตอนนี้กิจกรรมทุกอย่างนี้เรียกว่า

นี่มาด้วยความสดใสสีแดงนะครับ

สว่างไปทั่วท้องฟ้าเลยนะคุณ ใช่ครับ

นอกจากคนที่ยืนชมพูแล้วคนที่ลอยกระทงยังคงลอยกันอย่างสนุกสนานต่อเนื่องเหมือนกัน
คึกคักเลยทีเดียวนะคิวยังต่อกันยาว
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณเขาลอยกันอย่างเป็นระเบียบ
ไม่มีใครแซงคิวไม่มีใครเบียดกัน

อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร

สำหรับเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมรักษาแม่น้ำของเรา

ต้องบอกว่าเป็นการปิดค่ำคืนของวันลอยกระทงวันพระจันทร์เต็มดวงอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่
ตลอดริมแม่น้ำเจ้าพญาจุดต่อเนื่องมาจากสะพานพระรามแปดถึงจุดนี้
ก็จบไปอย่างสวยงามแล้วนะครับสำหรับผู้ในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่ค่ะที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือเสียงปรบมือแสดงความชื่นชม
แล้วก็ความอิ่มเอมใจที่ได้มาร่วมอยู่ในงานลอยกระทงในปีนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยเฝ้ารอเวลานี้ฝนทำอะไรใครไม่ได้จริง
ถูกต้องครับตอนนี้บรรยากาศกลับมาสนุกสนานเหมือนเดิม
สมกับเป็นค่ำคืนของวันลอยกระทงในปีนี้ครับ
คุณผู้ชมครับและในมือผมนี้เป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ
เป็นกระดาษนะคะที่ย่อยสลายตามธรรมชาติ

ต้องเราก็รักษาแม่น้ำของเราเพื่อให้แม่น้ำให้ชีวิตกับเรา
แล้วก็อยู่คู่กับวิถีคนไทยไปตลอดด้วย
ยังคงคอนเซ็ปต์หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง
แล้วก็เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ในค่ำคืนของวันลอยกระทงปีนี้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็นี่คือกระทงที่เราสองคนจะไปลอยกันในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าในค่ำคืนนี้เราสองคน
นอกจากเราสองคนยังคงมีทีมงานของเรา
ถูกต้อง อีกมากมายครับที่ปักหลักรายงานกันอยู่
ถ้างั้นวันนี้เราขอลาไปด้วยบรรยากาศการลอยกระทงของเราสองคนด้วยเลยละกันนะคะ

ลอยกระทงปีหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ